มาดูหนุ่มหล่อแซ่บช่วงนี้หน้าร้อนแล้วใช่ไหมคะ
ทะเลก็มาเฮลตี้ก็มี

คุณผู้ชมดิฉันไม่เล่าฉันนอนแล้วค่ะ
คนแรกนะคะเริ่มกันที่พระเอกยิ้มหวานคนนี้เจมส์จีรายุคุณผู้ชม
น้องเจมส์ภาพลักษณ์นั้นเป็นตีหล่อดูละมุนนะคุณผู้ชมนะคะ

แต่เวลาที่เราสแกนรูปร่างของเขานั้นคุณผู้ชมใจคอไม่ดีเลยนะคะ

ยืมคำฮิตในโซเชียลช่วงนี้มาใช้นะคะเพราะว่าโอ้โหเขาแบบสุดจริงนะคะ
เขาบอกว่าหน้าดิสนี่แต่หุ่นมาเวล
หน้าน่ะมุ้งมิ้งแต่หุ่นเนี่ยโอ้โห

เห็นหน้าละมุนแบบนี้นะคะแต่เมื่อถึงคราวที่แบบว่าต้องถอดเสื้ออวดอุ้ยตายแล้วลูกโอ้ตายนะคะ
ซิกแพคเอ่ยกล้ามขากล้ามแขนมาครบค่ะ
ยิ่งคลิปออกกำลังกายคลิปล่าสุดนะคะที่เจ้าตัวโพสต์ลงไอจีเดี๋ยวให้ดูนะคุณผู้ชม
แฟนคลับบอกว่าดิฉันกดหัวใจให้แทบไม่ทันนะคะ
ช่วงขานั้นช่วงข้อศอกนั้นนะคะแข็งแรงจริงนะคะ
เขาดีเหมือนผู้หญิงจริงผิวเขาดีละมุนนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าชื่นชมความมีวินัยของหนุ่มเจมส์จริงนะคะ
ที่ขยันออกกำลังกายนะคะจนแบบร่างกายออกมารีแล้วก็แข็งแรงแบบนี้เลย
หน้าดิสนี่บอดี้มาเวล

ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะหนุ่มพุทธพุทธิชัยนี่แหละ
คนนี้นะบอกเลยว่านอกจากจะมีภรรยาสาวแสนสวยอย่างคุณจุ๋ยข้างตัวแล้ว
อีกหนึ่งสิ่งที่รักเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะคือการออกกำลังกาย

จุ๋ยจ๋าพุทธเนี่ยขอยิมส่วนตัวที่บ้านนะจ๊ะ
อุปกรณ์ออกกำลังกายค่ะก็มีครบทุกอย่างเลยนะคะ

ก็เลยทำให้คุณผู้ชมค่ะดูดีนะคะ
หุ่นเนี่ยก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะ

ดูได้จากภาพล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม
เจ้าตัวนะอวดโชว์กล้ามท้องมาเป็นลอน

โอ้โหบอกเลยอยากจะร้องคำนึง

งานนี้หนุ่มพุธค่ะยังเขียนแคปชั่นแซวตัวเองนะคะว่า

บอกเลยว่าเห็นชัดเต็มตาแล้วจ้า
จริง เออนะคุณผู้ชมดูกันแล้วก็แบบว่าไม่ใช่ว่าเออ
ที่บ้านฉันก็มีเครื่องออกกำลังกายทำไมฉันหุ่นไม่เหมือนพุทธ
ก็เลิกเอาไว้ตากผ้าก่อนนะคะเครื่องวิ่งก็ต้องใช้วิ่งด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันที่นักร้องนักแสดงอย่างนัทศักดาทรคนนี้เรื่องความลีน
โอ้โหเรื่องหุ่นเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะ
หนุ่มคนนี้นะคะถ้าเกิดว่าติดตามผ่านทางโซเชียลเนี่ยกิจกรรมที่เขาชอบคือออกกำลังกาย
แล้วก็เป็นนุ่มที่รูปร่างดีสุดของวงการเหมือนกันนะฮะ
เรื่องความลีนของรูปร่างดูเจ้าตัวจะภูมิอกภูมิใจกับผล
รับความทุ่มเทเพื่อหุ่นนี้สุด
ล่าสุดโพสต์ไปเลยนี่คุณดูเอาเอง
พร้อมกับกล้ามท้องนะคะดิฉันรู้ว่าคุณแจ๊กกะลีนมองอะไรอยู่นะคะ เขาบอกเขาอวดยิ้ม ฉันมองโทรศัพท์
จะชวนใครไปเป็น member ที่บ้านคะ งานนี้เพื่อนๆในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่านัดมาเป็นเทรนเนอร์ให้ฉันได้ไหมคิดไม่ถูก
บางคนนะสาวบอกว่าขอไปออกกำลังกายที่บ้านพี่ได้ไหมคะ
นี่ดิฉันดูรายการหนึ่งวันก่อนคุณนัทเขาไปออกรายการมา
เขาซีเรียสมากนะเรื่องอาหารการกิน
เพราะว่ากลัวโซเดียมเดี๋ยวตัวจะบวม
ตัดมาที่เรานั้นส้มตำไปเลยแม่

นัวนะคะคุณผู้ชมใดก็แล้วแต่ที่เอามาให้ดูนะก็
คือจะได้ดูแลตัวเองให้มันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง